ช่วงนี้พายุฤดูร้อน

สร้างความเสียหายไปทั่วเลยนะครับ
อย่างที่ปักทงชัยโคราช

ของนางนันทนิษฐ์เกียรติสูงเนินครับ
ในหมู่บ้านสวนหอมตะบนตูม
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา

ของตัวบ้านปลิวหายไปครับ
แล้วก็ยังพังถล่มลงมาทั้งหลังด้วย
หลังจากฝนตกหนักแล้วก็มีลูกเห็บด้วย
มีลมพายุหมุนรุนแรงด้วย

เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุด

แล้วก็วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ให้เร่งเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลย
คุณผู้ชมครับสำหรับในพื้นที่หกหมู่บ้าน
มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
รวมทั้งสิ้น เก้าสิบสอง หลังคาเรือนนะครับ
ในจำนวนนี้พังเสียหายจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้เนี่ย

ส่วนต่อไปนี้นะครับเป็นภาพความเสียหาย
ที่บริเวณแก่งกระเบาบ้านนาแก่น้อยตะบนโป่งขาม
อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับ
โอ้โหพังหมดเลย
นี่คือเป็นผลจากพายุฤดูร้อนนะครับ
ทำให้ร้านขายอาหารร้านค้าต่างได้รับความเสียหาย
พังยับกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักลงมาทับด้วยนะครับ
เพราะว่าแรงลมเนี่ยมันพัดนะฮะ
ซุ้มนั่งพักผ่อนกับซุ้มนั่งรับประทานอาหาร
พังเสียหายไปเป็นสิบหลัง
มีหลังคาปลิวไปกับแรงลมด้วยนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่มีลูกค้าเนี่ย

พอพายุพัดกระหน่ำมาเท่านั้นแหละครับ
ต่างคนต่างหนีหาที่หลบซ่อน
เพราะดีครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนมูลค่าความเสียหายเดี๋ยวเขาต้องสำรวจก่อน